ไปดูอดีตนายกรัฐมนตรีกันบ้างนะคะ
เปิดบ้านให้นักข่าวประจำพักเพื่อไทยได้เข้าชมกันด้วย
โดยเฉพาะพาไปดูงานอดิเรกงานอดิเรก

ให้สื่อมวลชนประจำพักเพื่อไทยก็เข้าไปภายในบ้าน
อดีตนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรค่ะ
งานนี้ก็เลยพลาดไม่ได้ที่จะพาสื่อมวลชนเนี่ยชมสวนผักสลัดที่ลงทุนลงแรงปลูก
แล้วก็รดน้ำด้วยฝีมือตัวเองโดยมีการอธิบายตั้งแต่ต้นจนจบขั้นตอนการลงมือทำ
แปลงผักเนี่ยทำอะไรไปบ้างชนิดที่เรียกได้ว่าเจ้าตัวเนี่ย
โอ้โหมีความสุขเลยล่ะคุณดูสิถ่ายภาพกับสื่อมวลชนนะคะ
นี่ที่อยู่ในมือสื่อมวลชนนี่คือให้ผักกลับไปกินที่บ้านด้วยนะ
ผักปลอดสารพิษ ผักปลอดสารพิษแล้วแต่ละคนก็มีความสุข
เพราะว่าละอองน้ำเนี่ยทำให้ทุกคนเย็นนะ อ่า
ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปด้วยคุณระพีพันธ์เรือนศรี
ใช่เมื่อวานก็ไปด้วยไหนล่ะเดี๋ยวหาคุณระพิพันธ์ก่อน

เดี๋ยวไปฟังเสียงนายกอดีตนายกรัฐมนตรีกันหน่อยค่ะ
ทำทุกวันค่ะแล้วก็ใส่ถุงก็เก็บอยู่อยู่ได้นานกว่า
เพราะว่าพอไม่ใส่สารเลยเลยเนี่ย
จะอยู่ได้นานแล้วก็กรอบอะค่ะ ก็อร่อยดี
เพราะว่าเป็นคนชอบทานผักอยู่แล้วช่วงนี้ก็เลยหันมาทานผัก ทานผัก
เอาไปจิ้มน้ำจิ้มบ้างน้ำสลัดบ้างทานกับแบบ เหมือนแทนแทบจะแทนข้าว
เป็นอะไรคะเมนูสลัดหรือว่าเมนูอะไรอีกคะ
เพราะว่าอร่อยแล้วก็นิ่มกรอบอะค่ะ
แล้วก็รู้สึกจะมีประโยชน์

บางทีก็จิ้มน้ำสลัดบ้างทานเปล่าๆบ้าง
ทานกับหมูทานกับไก่อะไรอย่างนี้ค่ะ

ร็อกเก็ต แต่ล็อกเก็ตใบใหญ่ สวยไหมคะ

และเคล็ดลับดีที่ทำให้หุ่นดี

พอเก็บกันหอมปากหอมคอแล้ว
อดีตนายกยิ่งลักษณ์ก็ลงมือทำสลัดผักกันเลยครับ
แล้วก็สลัดคอหมูย่างให้สื่อมวลชนได้ลิ้มรสกันนะครับ

แชร์ภาพเป็นที่บรรลึกด้วยตามสไตล์ของท่าน
ซึ่งบรรยากาศก็เป็นไปอย่างที่เห็นครับ
สนุกสนานเป็นกันเองแม้ว่าตลอดทั้งปี
ต้องขึ้นโรงขึ้นศาลในคดีจำนำข้าวกันมาตลอดเหมือนกัน
แต่ว่าเจ้าตัวก็ยืนยันว่าพร้อมต่อสู้เต็มที่
วันนี้ขอสนุกก่อนเก็บพักก่อน